จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย
แรงมาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า
จะเขาอะไรเขาอะไรก็สืบหาได้หมด เขาอะไรเขาอะไรไม่เคยลดละละแต่ก็ยังรอข่าวรัก
ไอ้พวกที่มันขโมยศพเด็กไปเพื่อ
หรือว่ามีคนเอาศพเด็กน้อยไปเฮ็ดกุมารทอง

ห้า ผี

พี่แทนเอง พี่แทนจริงๆด้วยอะ

แทนที่ก่อนจะไปจะให้หวยหน่อยก็ไม่ได้

สนับสนุนโดยดื่ม

สามร้อย อร่อยคุ้มค่า เซวา

Edition ไปแล้ว โอ้

ใจเย็นก่อน ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อล่ะเด้อ ไม่ได้ ขอบคุณหลายๆครับ
น่าจะยังมี อะอะอะ ร้านนี้เอ๊ะ ป้าครับเออมีเลขสามสองไหมครับป้า มีเลขสามสองเพิ่งจะมีคนเอาไปเมื่อกี้ไป
ใช่เนี่ย ใคร คนแถวนี้แหละ ไปนานหรือยังป้า แล้วเขาไปทางไหน
ก็เพิ่งที่ไปเมื่อกี้นี่เอง

เดี๋ยวนี้นี่หัดเป็นเจ้ามือหวยเหรอ

จะเอาเวลาที่ไหนไปขายหวย

วันนี้รวยเจ้าวันนี้รวย
รวยบ่จ้ารวยบ่
เหลือใบเดียวจ้า เอาบ่จ้า

สามสอง เขา
จ้า ไปจ้ะ สมสุข

แปดแปดแปด สามสามสอง แปดแปดแปดสามสามสอง

รวยแล้ว รวย
ช่วยด้วย

ใด บิ๊กที่มาซื้อหวยกับป้าประจำนี่แหละ
บักบิ๊กถึงแรกแล้วที่หนึ่งบักเอ้า

เฮ้ย นั่งตัวสั่นเชียวนะหืม
ตื่นเต้นอะ ต่อต่อ

เดี๋ยวก็ได้หัวใจวายก่อนได้เงินหรอกเฮ้ย

งั้นต่อเข้ากรุงเทพไปขึ้นเงินเลยดีป่ะ

จะต้องไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก อืมอืม

โอเคงั้น เราไปกันเลย

พี่แทนไปไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมากเดี๋ยวแบ่งเงินให้
กันวะเนี่ยเฮ้ย

ด้วย แปดแป

ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคือนาย

กรอบนะ

ถ่าบ่ได้ครับ ผมถ่าบ่ได้ครับ

มีหยังกับเพิ่นอีกล่ะ

ป๊าดคนโคราชก็ดวงดีเถอะวะ

อืม ฮะ

จะใช่ไหมล่ะ

น้ำหมู่น้ำพวกน่ะไปถามหาเบิ่งเหมิดหรือยัง
หาดีแหละครับ แต่ว่าหาบ่พ้อครับ
นอกจากรูปแล้วอะเพิ่นสลักหลังไว้บ่
บ่ครับ ผมลืมครับ

แต่ว่าแบบเนี้ยทำกราฟิกได้นะคะ

พูดเล่นหน่อยไหม เงินตัวเองแท้ๆเนี่ย

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อาจจะไม่ได้มีใบเดียวนะคะ

ผมซื้อบิ๊กครับ

งั้น

ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ นี่

มันอาจสิบ่แม่นใบเดียวกันก็ได้มั้ง
แต่ผมว่าจังหวัดเดียวแต่ว่าถืกสองคนนี่มันสิบังเอิญเกินไปป่ะครับ

รางวัลที่หนึ่ง เออโอเค

เอามาเบิ้งดู เฮ้ย

ขอดูหน่อยค่ะ
โคตร ฮะ

อะไรหรอ?

คือเขาหล่อ โอ้ยต่อต่อ

นั่นมันคือเงินหกล้านนะต่อ

แพ้ความหล่อไม่ได้มันแพงเกินไป

เอาลอตเตอรี่ของต่อคืนมา
ต่อ อย่าเพิ่งบ้าผู้ชาย

มันเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ ไปยื่นเป็นหลักฐาน จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็น
ถุงขาว สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

ไหนบอกว่าแจ้งความเสร็จแล้วจะกลับเข้ากรุงเทพเลยไง

คือ

บุญมีแต่กำบังแท้ๆต่อเอ้ย

ต่อจะแบ่งให้เจ้ไปโมหน้าเพิ่ม

แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วว่ะเจ๊

ในเมื่อมันยังไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่า
เจ้าของลอตเตอรี่ใบนั้นเป็นใคร

อะ อะอะ
เอาเอาเอาก็ได้อะโอเคอะ

ป้าจ๊ะ เห็นคนขายลอตเตอรี่บ้างไหมจ๊ะ ใบละร้อย ขายบ่แพงจ้ะป้า
มากับหนูหน่อยจ้ะ

หายเจอนะเจ๊ โอ้ย

เลยจ้ะ ป้ามาเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ป้า น้องตา น้องตามาด้วยกัน

หุ้ยเสียเวลาทำมาหากินจักเอิญมายัง

คุณ อุ้ย พี่คะ หนูขออะไรดื่มเย็นๆให้มันชื่นจิตชื่นใจสักหนึ่งได้ไหมคะพี่คะ
ได้ครับ อุ้ยหล่อด้วยอะ
บาทครับ โอ๊ยได้ค่ะสักครู่นะ
ไม่ต้องทอนนะโอ้ยคิมินาโตะน่ารักนะ ชอบอีกเลยครับขอบคุณครับ
พร้อม พร้อมหาต่อแล้วจ้ะ

แต่ถ้าเราไม่ได้ป้าคนนั้นไปเป็นพยานน่ะเราไม่มีหวังแล้วนะเจ้
อย่าเพิ่งหมดหวัง เราจะปล่อยให้พวกมันชุบมือเปิดไปได้ยังไง
ถ้าเราไม่เจอลายมือหมอนั่นอะ จบ
แต่ว่าคนโน้นคนนี้จับ

หนูนิดว่าเดี๋ยวหนูนิดอะไปสืบดีกว่า
ไปสืบที่ร้านป้าเลยที่นายบิ๊กเป็นคนซื้อ

เดี๋ยว ไปกันเองนะ ฉันเมื่อยละ
ไม่ตลอด

ขอยืมหมวกจักหน่อยแน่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

แต่อีกคนนึงเขามีใบจริงนะคะป้า
โอ้ยนี่นี่นี่กล้องวงจรปิดนี่
บักบิ๊กมันพึ่งมา มันเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ ไป

เห็นมันว่างวดเนี่ย มันฝัน
มันฝันว่ามันนั่งเบิ่งข่าวช่องสามสิบ

เอ่อ แล้วเขาเดินไปทางไหนอะคะป้าจำได้ไหม อืม

นี่ใบละแปดสิบ ห้า

เลขจุดมันหายากได้อหลายล่ะ สิซื้อ แต่ว่าขายแบบนี้ก็เท่ากับว่าขายสลาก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
จ้า จ้า ขอบคุณหลาย เพื่อเฮงไง ดอมก่อน

เอาเลขไหน จ้า เลือกได้เลยค่ะ ฝาก เข้าไป

ยิ่งมีคนซื้อนะ ราคาก็ยิ่งไม่ได้มาตรฐานสักที

ว่าป้าเขาบอกว่าเขารับมามันก็เกินราคาแล้ว
จะแก้ปัญหาพวกนี้รัฐเขาก็ต้องแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
โดยเฉพาะอีพวกยี่ปัวซาปัวต่างๆเนี่ยเอาก่อนเลย
แล้วก็กระจายโควต้ากับรายย่อยให้มันเยอะขึ้น
ปัญหาต่างๆในบ้านเรามันก็แก้ยากนะ
แต่ว่าปัญหาบางปัญหา ถ้าเกิดว่าประชาชนช่วยกัน
ไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขายปะ
ให้คนเป็นสิบสิบล้านคนพร้อมใจกันไม่ซื้อสลากกิน
แบ่งเกินราคาเนี่ยฮะทำยังไงเดี๋ยวเล่าสิ
บางปัญหา ถ้าคนที่เขามีอำนาจ
แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังตรงไปตรงมา
ประชาชนแบบพวกเราก็จะไม่เดือดร้อน
สลากเกินราคามันไม่ได้มีเมื่อวานนะ
มันมีมาเป็นสิบสิบปีแล้ว

แล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย

วันนี้พูดจาดูมีหลักการจังเลยนะเนี่ย

ค่ะ ค่ะ มีสาระมากเลยค่ะ สวยและมี สาระนะคะ

ไอ้พอบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัด
แต่ว่านี่เลยกำหนดมาแล้วก็ยังไม่กลับมาสักที

ซอแกก็เลยไปเป็นเพื่อนกับเจ๊แกนั่นแหละ

พี่แทน มาทำอะไรอะ

ครับ กล้องวงจรปิดเหรอ อืม

มีกล้องวงจรปิดนี่แหละที่เป็นหลักฐาน

ว่าแต่พี่แทนมาดูอะไรแถวนี้อะ

ลอตเตอรี่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อใช่พี่ตรงนี้เลย มันก็อยู่ในรัศมีกล้องวงจรปิดป่ะผมว่า เอางี้

ยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อยากรู้เป็นใครเชิญชมไลฟ์สดทางเพจสำนักข่าวบ้านเฮาได้เวลา สิบสี่นาฬิกา
ฟังความข้างเดียวแล้วก็มาปั่นกันแบบนี้เหรอ จะทำยังไงดีอะเจ๊ เดี๋ยวฉันจะสับสับสับสับสับมันให้แหลก สับให้ถึงใจ
เฮ้ยแหลกนะ สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาวสารพัดคราบหนักจัดการง่าย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
เห็นไหม อะไรมันปลิวออกจากกางเกงอะเห็นไหมอะไรคะ
ถึงที่สุดเหมือนกันครับ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร

คุณผู้ชมครับ สดๆ ตอนนี้กับสำนักข่าวบ้านเฮาครับ

หายไปไหนใครเป็นคนเอาไป
วันนี้ผมอยู่กับคุณบิ๊กนะครับ

วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เลข แปด แปด แปด สาม สาม สอง แต่ว่าจนถึงวันนี้ครับ
คุณบิ๊กยังไม่สามารถจะขึ้นเงินได้เพราะว่าสลากเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับเจ้าตัว มันเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณบิ๊กเล่าให้ฟังหน่อยครับ กับวันที่หนึ่งกันยาครับ
ไปซื้ออยู่หานยายไหมรวยสลากครับ ครับ
แล้วก็บัดนี้ผมซื้อแล้วผมกลับเมื่อบ้านครับ
ผมก็ฟังผลประกาศพ่อเขาประกาศ
ปุ๊บผมก็ว่าเอ๊ะผมถือรางวัลนี่ว่า
ผมก็เลยหาสลากครับแต่ว่า

ยังเข้าไม่ได้นะคะกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ดีค่ะ ฉันก็อยากจะไลฟ์สดกับคุณอาทิตย์อยู่พอดี

น้องคะ อย่าเพิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันแวนดี้นะคะ จากสำนักข่าว Docs News Online
และวันนี้เวนดี้ก็จะมาไลฟ์สดกับสำนักข่าวบ้านเฮาค่ะ
โดยที่เราอยู่กับคู่กรณีทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ

รบกวนทีมงานขึ้นภาพอีกครั้งค่ะ

ทางเราไม่ได้บอกนะคะว่าทางคุณโกหก

ไม่ใช่ออกมาพูด แต่ว่ายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย
เราทำให้ทัวร์ไปลงคุณต่อศักดิ์

สลากที่คุณบิ๊กซื้อไปเนี่ยคือเลขแปดแปดแปดสามสามสองจริงๆ
คุณมิกเขามีภาพถ่ายมีหลักฐานครับ
การพิสูจน์แล้วหรือยังคะ การที่เราเป็นสื่อ เราต้องนำเสนอข้อมูล ไม่ใช่ตัด
สิทธิ์ งั้นเรามาฟังเรื่องราวจากทางคุณต่อศักดิ์บ้างดีกว่าค่ะ ว่าไงคะ
คุณต่อศักดิ์จำได้ไหมคะว่าสลากใบนั้นเนี่ยซื้อที่ไหน วันนั้น ผมออกไป
ตามหาเลขสามสิบสอง แล้วผมก็ไม่เจอเลยสักแผง และ
นอกจากเพื่อนผมที่เจอ ก็มีคุณป้าคนที่ขาย
ผัดหมี่โคราช เห็นว่าผมออกไปซื้อจริงๆ

ไม่ได้เห็นนะคะ ว่าตัวเลขนั้นจะ
เป็นตัวเลขจริงๆ คุณแวนดี้ครับ คุณบิ๊กเขา
อาจจะทำตกก็ได้ แล้วคุณ
ก็มาเก็บได้แล้วอ้างตัวเป็นเจ้าของ เพราะว่า

บันสื่อมากพอที่จะไม่โก

ไม่ได้หิว คุณบิ๊กคะ

จะฟ้องคุณในข้อหาหมิ่นประมาทได้นะคะ

จังได๋ผมก็ยืนยันว่าสลากใบนั้นเป็นของผมอีหลีครับ
บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นผมสิต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับ

ผมก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันครับ

แล้วพี่บิ๊กอะไรนั่นก็ยืนยันเสียงแข็งว่าซื้อมาเองกับมือ

โอ๊ย ยังไงมันก็ต้องเป็นกระบวนตามการกฎหมายนั่นแหละ

แล้วเราจะทำยังไงอะเพราะว่า
เราเองก็ถูกเหมือนกัน

ฮะ เอ้าทำไมพี่ไม่เข้าทางเนี้ย

ไม่ได้ รู้ไหมเนี่ย เนี่ย
พี่ไปตามล่าไฟล์กล้องวงจรปิดมานี่แบบ
ทั่วตลาดเลยนะตามไปถึงบ้านไอ้บิ๊กเลยนะ

สู้ เออ เออ
เออ สู้สู้ ไป อะไร สู้

สู้

ไปซื้อลอตเตอรี่ จนไปถึงที่บ้าน
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม

บอกให้ดูคลิปกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน มานั่งไถ TikTok เป็นไงล่ะ

นี่เห็นไหม

ตลอดไป ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

ป้าจำผมได้ไหมครับ
คนที่ป้าขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ไง
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Gen ใหม่ สไตล์เนี้ย

เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

เฮ้ย เออ จริงด้วยอะ
โอ้ย โอ้ยขับรถดีๆหน่อย

เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ลอตเตอรี่ของน้องต่อ เออ
จริงด้วยอะ นี่ไง

ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าสลากใบเนี้ย

นี่แหละที่จะเป็นหลักฐาน อืม
ลองซูมดูหน่อยดิว่าเห็นเลขหรือเปล่า
ยาก อะมัน มันได้แค่นี้แหละซูม ได้อีกปะ
เฮ้ย เห็นสักหน่อยก็ดีจะได้รู้ว่าเป็นเลขเดียวกันไหม
ป้าป้าป้าป้าป้าคนนั้นเป็นคนหยิบเหรอ?
ป้าคนนี้ต่อหนูจำได้ต่อจำได้ปะ
ใช่ คนนี้แหละ คนนี้เลยที่เป็นคนขายลอตเตอรี่ให้น้อง
อะ เอาอย่างนี้ไหมงั้นเรา
ไปตามป้าเนี่ยแหละ มาเป็นพยานว่าเราซื้อกับป้าจริงๆอะ
เดี๋ยว ถ้าเราทำแบบเนี้ย
มันเท่ากับว่าเราไม่มีสิทธิ์อะไรในลอตเตอรี่นั้นแล้วนะ
โอ้ย แล้ว เอาไงอะทีเนี้ย
ตามหลักฐานแล้วมันต้องคืนให้กับเจ้าของตัวจริงเขาไป

ถ้ามันไม่ใช่เลขที่ถูกอะ
นั่นสิคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เลขที่ถูก แล้วเราจะพิสูจน์กันยังไง

โดยเฉพาะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็อยากได้คลิปนี้เป็นหลักฐานอยู่แล้วด้
อะดิ อืมเพราะฉะนั้นคนที่จะให้คำตอบดีที่สุดน่าจะเป็น ป้าคนนี้แหละ

ต่อจะไปตามหาป้าคนนี้ให้เจอ

ถ้าสลากใบนั้น ป้าคนนั้นเก็บได้
ตอกก็จะคืนให้กับเจ้าของตัวจริงไป
ฉันภูมิใจในตัวนายมากจริงๆเลยว่ะ หนูนิดด้วย
เหมาะสมและที่ได้เป็นนักข่าวแห่งสำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ความจริงและความถูกต้องต้องมาก่อน
เพื่อความยุติธรรม และความถูกต้อง น้องต่อจะทำสิ่งที่ถูกต้องครับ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

เซา เว้าทีละคน ว่าจั่งใดปะ
สลากที่ป้าเก็บได้มันเลขหยัง
นี่ อั่น ก็

รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ป้าบอกไปเลย
สรุปว่าป้าเก็บสลากถูกรางวัลที่หนึ่ง
กันยายนสองห้าหกหกเลขแปดแปดแปดสามสามสองได้แม่นบ่

คันที่ป้าเก็บของที่บ่แม่นของตนนั่นน่ะ

คันเจ้าของเพิ่นไปแจ้งความว่าสิมีความผิด
ข้อหารักทรัพย์ของผู้อื่นตามมาตรา สาม

ข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยก็แค่เก็บได้อะ
แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผ ถ้าจังสั้นก็จำไว้ ยังไงล่ะครับคุณแวนดี้ หลักฐานชัด
ผมไม่ได้ปั่นข่าวขึ้นมาเอง

อย่างนั้น คุณบิ๊กของผมไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง

ถ้าพวกเราไม่พูดและแกล้งลบคลิป

พวกเราบริสุทธิ์ใจไม่เคยยักยอกของใคร

เอาเป็นว่าผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ

คันซั้นเฮาก็คงเสียเวลาหลายกว่านี้
ต้องขอขอบคุณน้องต่อศักดิ์หลายๆด้วยครับ

ถ้าสังคมเฮาน่ะ มีคนที่ดีมีน้ำใจ มีการให้อภัย ซื่อสัตย์ต่อกันหลาย ๆ สังคมเฮาก็สิน่าอยู่
อยากขอให้พวกเฮาทุกคนจงรักษาความดีนี้ไว้เด้
เจ้า

เจ้าขึ้นเขาไปอะมันถูกต้องแล้ว

บางทีอาจจะไม่ได้ให้ลาภเราเป็นเงิน
แต่อาจจะให้เป็นเนื้อคู่ก็ได้ปะ

ทำไมไม่ให้น้องฝันอะไรนิดๆหน่อยๆบ้าง

ไปตามหาพญานาคครับ ป๊าดเถอะ
คือสิได้เลขงามๆมาฝากเจ้าแล้วเนาะบัดที่นี่
สาธุมาสักทีเถอะ

ฮะ บอบบางแบบนี้ไม่ไหวหรอก ไหวหนูนิดอยากทำนี่เห็นแบบนี้แข็งแรงกว่าที่คิดนะ

วิทยาลัยแนน
เป็นไรปะเนี่ย หน้าเป็นตูดเลย
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ก็แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ
แล้วนี่ยังจะไปเข้าป่ากับลุงบุญเกิดอยู่ปะ อื

ความตัวเราเนี่ยมันสวยมันผิวบางเนี่ย
การเข้าป่ามันไม่เหมาะหรอกเชื่อดิ

ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลยสักอย่างอะต่อ

ซอจิ๋มก็พลอยหายตัวไปด้วยอะ

เดี๋ยวลุงเกิดกลับมาแล้วไม่เจอพวกเราจะโดนดุ

สุดยอดอีหลี เป็นค่อยๆกับบ่ยอม โอ้ยเห็นหักกันแฮงแฮงบ่น่าเชื่อเลย มี
ผัวเด็กก็จังซี่ล่ะไผสิมามักผู้เฒ่ารุ่น

คือเฮาเนาะ หน้าก็ เหี่ยว เหี่ยว นมก็ย้าน ย้านตูดก็ย้อยย้อยเออ แมน เอ อ เออ เอ้ย
มีเรื่องอะไรที่น้องต่อต้องรู้ไหมครับ
ซุ้มโตยังบ่ฮู้กัน อีกติ ถอยลงมานิดนึง

นี่นี่นี่นี่เบิงเบิงเบิงเบิงซะ
แม่น อืมเป็นไปได้เนาะ ตั้งแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน พี่แทนพี่เวนดี้
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องแล้วพี่แทน

กฤษใหม่ ยามาฮ่า ฟาซิโอ

บริด gen ใหม่ สไตล์เนี้ย ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง เจ็ด เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวด
ดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บางปัญหาถ้าคนที่เขามีอำนาจ
แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังตรงไปตรงมา
ประชาชนแบบพวกเราก็จะไม่เดือดร้อน
คนมันจะรักกันนะ มันอยู่ที่ใจ
จะซื่อสัตย์ต่อกันจะจริงใจต่อกัน

ดูจากหน้าเจ๊แป๋วไม่น่ารอด

บ่ได้ ของก็ของผม ซื้อก็ซื้อผม
เป็นห่วงไอ้พงใหญ่เลยนะคิดอะไรปะเนี่ย
ถ้าคนแก่อ่อนโยนจริงใจนิสัยดีไม่ปากเสีย

ย
เอาล่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันนะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้ลาภ

เขากำลังจะ ปั๊มปั๊ม ไม่ใช่ ยังอีก ยัง ยัง คัดอีกยัง
คืออะไรอะ ไม่ได้มองพี่

มองคนดู
ยังยังอีก
จะเข้าอะไรเข้า
อะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรอดแรงลาแต่ก็ยังรอข่าวเรา
ของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหาได้หมดเข้าอะไรเข้าอะไรไม่
ในรถลาลาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า